พาไปดูคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นในงาน
มรดกโลกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แม่ค้ากับลูกค้าเขาเปิดศึกเถียงกัน
ทางแม่ค้าบอกว่าก็คุณให้แบงค์ห้าร้อย
ทางลูกค้าบอกให้แบงค์พันธุ์มันไม่ตรงกัน
ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ตอนจบว่าไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะ
หนูให้แบงค์พันหนูยืนยันได้เลยเพราะหนูเพิ่งไปกดมา ไม่มีไม่มีไม่มี กูทอดตัวแล้วในกระเป๋าก็มีอยู่แค่นี้ หนูยืนยันได้หนูมีแบงค์พันแค่ใบเดียวแล้วแบงค์พัน
ยืนให้พี่เมื่อกี้
ไม่มีหรอกไม่มีในนี้มันมี

พี่ยังไม่ได้จกไปเลย ไม่จริงไม่จริงไม่จริงกูไม่เคย

ด้วยหนูก็ไม่เคยโกงใครมันนั้นหนูจะไม่

ดูเขาบอกว่าเพราะกูพูดไม่ดี
ว่าเขาอะไม่ทอนตังค์แบงค์พันให้กูมา

เป็นแม่ค้าพี่ดูเลย

โอ้ยไม่น่าขายให้นี่เลย

นี่ค่ะ

วางวาง

แต่ชาวเน็ตเนี่ยเขาก็พยายามที่จะแนะวิธีหาทางออกให้นะคะ
เนี่ยลูกค้านำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ภายในงานมรดกโลกที่อายุทยานะคะ
มาซื้อไก่ทอดเกาหลีที่ร้านนี้ราคา สามสิบ บาท
แต่ว่าแม่ค้าทอนเงินมาให้สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
เธอก็เลยทวงถามแต่ว่าทางแม่ค้าอ้างบอกว่า
จ่ายด้วยแบงค์ห้าร้อยก็เลยมีการโต้เถียงกันไป
อย่างที่คลิปนี่แหละค่ะสุดท้ายแม่ค้ายอมนะคะ
คืนเงินแบงค์พันธุ์ให้โดยให้เธอเนี่ยคืนไก่ทอดมาด้วย
คือต่างคนต่างเอาคืนกันไปนะคะ
เรื่องนี้พิสูจน์ยากถ้าเกิดว่าไม่ได้มีกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แต่ว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เชื่อไปทางฝั่งลูกค้านะพร้อมตั้งคำถามบอกว่า
ตอนแรกไหนแม่ค้าบอกว่าไม่มีแบงค์พันธุ์ไง

แล้วบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยเพิ่งไปกดเงินจากตู้เอทีเอ็มก็ต้องมีสลิปในการกดใช่ไหม